เลขผู้ป่วยที่มันเพิ่มขึ้นสิบสามคน
เมื่อวานนี้ยิ่งมีกำลังใจค่ะอย่าลืมนะคะ
เห็นตัวเลขตกแบบนี้เนี่ยนะคะกาดก็อย่าไปตกตามนะคะ
ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจคนอื่น
ป้องกันการแพร่ระบาดกันต่อเนี่ยนะคะเราไปดูตัวเลขรวมรวมกันก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้ยิ้มได้อีกแล้วอะผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ
เพิ่มขึ้นสิบสามรายเท่านั้นเองซึ่งในจำนวนนี้มีสามรายนะคะ
ที่มาจากการค้นหาเชิงรุกที่จังหวัดภูเก็ตเชิงรุกนี่คืออะไร
ก็คือเขาให้ทางเพศรัชกรที่ประจำอยู่ตามร้านขายยาเนี่ยนะคะ
คอยสังเกตว่าใครมาซื้อยาแล้วมีลักษณะอาการไอหรือเจ็บคอ
เขาตามถึงบ้านเลยค่ะตามไปจับตรวจโควิด
ก็เลยเจอเพิ่มสามรายนี่คือการปฏิบัติการเชิงรุก
เฉพาะพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้
ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งศพส่วนคนที่รักษาหายแล้วได้เพิ่มเติม
เนี่ยนะคะเจ็ดสิบแปดรายด้วยกันยอดสะสมทั้งประเทศตอนนี้ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันสี่ร้อยสามสิบ ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลคุณมันลดลงเรื่อยๆอะ
เมื่อวานนี้ สามร้อยห้าสิบเก้า ราย ส่วนผู้เสียชีวิตสะสม
ห้าสิบศพด้วยกันค่ะและนอกจากนี้มีอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ
ก่อนหน้านี้เด็กชายพาคินเป็นผู้ป่วยโควิดที่อายุน้อยที่สุดในประเทศ
อายุหนึ่งเดือนเท่านั้นเองมาจากจังหวัดระยองเข้ามารักษาตัว
หลังจากตรวจพบโควิดติดจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
มารักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูล
เมื่อวานนี้ค่ะนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โพสต์เฟซบุ๊กเลยบอกว่ามาส่งหนูน้อยพาคินหรือคินคินอันนี้ชื่อ
เลยค่ะทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็หายแล้วน้องขิ้นขิ้นก็หายแล้ว
รักษาตัวอยู่ที่บำราชนราดูรยี่สิบวัน แล้วอาการตรวจเชื้อสามครั้งเป็นลบ
ก็คือไม่พบเชื้อแล้วก็เลยให้กลับบ้านได้ทั้งครอบครัวค่ะแล้วคุณหมอคุณพยาบาลบอกว่า
น้องคินคินน้ำหนักขึ้นด้วยนะอาการป่วยเนี่ยไม่ได้ทำให้น้องผอมลงเลยนะ
น้องหนักขึ้นแปดขีด เกือบโลนะนี่คุณหมอสาธิตปิตุเตชะนะคะ
หมอตี หมอตีรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะคะเมื่อวานก็ไปดูแลด้วยนะคะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขที่คุณรายงานไปเมื่อสักครู่
เมื่อวานนี้ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาเพียงสิบสามคนเกือบจะไปแตะหลักหน่วยแล้ว
ทีนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวแบบนี้เนี่ยทิศทางมันดีขึ้นปลดล็อกได้แล้วสิ
มาตรการต่างที่มันดูแบบเข้มข้นหนาแน่นเนี่ยทั้งพรกรฉุกเฉิน
เคอร์ฟิลล์มาตรการล็อกดาวน์ต่างเพราะมันก็มีข้อความข้อ
สิ่งที่ชาวบ้านเขาส่งต่อมาบอกว่าปลดล็อกเถอะ
ฉันจะได้ไปทำมาหากินฉันจะได้ไปประกอบอาชีพ
เพราะห้าพันบาทฉันก็ไม่ได้ทีนี้ข้อมูลมันงัดกันไป
งัดกันมาแบบนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณนรมนภินโยสินวัฒน์โคศก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าคือหลังจากนี้เนี่ย
คำตอบมันจะไปอยู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ยี่สิบแปด เมษายน
เพราะ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเดี๋ยวจะมีการประชุมกันกับทุกฝ่าย
คือประชุมของสบค ส่วนยี่สิบแปดเนี่ย ค่ะ
ก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีคำตอบเนี่ยว่า
พรกรฉุกเฉินเคอร์ฟิลล์มาตรการล็อกดาวน์
หรือธุรกิจไหนผ่อนปลนได้ไม่ได้เนี่ยนะคะจะไปอยู่วันนั้น
คำตอบจะไปอยู่วันนั้นนายกบอกว่าต้องรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน
มิติทั้งสาธารณสุขสังคมเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นตอนนี้ใจเย็น
เดี๋ยวเอาข้อมูลมาประมวลผลกันก่อนอันนี้เป็นสารที่ออกมาจากนายกนะคะ
แล้วอีกหนึ่งเกณฑ์ที่จะเข้าสู่การพิจารณาว่าจังหวัดไหน
ธุรกิจไหนจะผ่อนปลนได้แล้วบ้างนะคะก็ไปดูตัวเลข
ผู้ป่วยติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในจังหวัดนั้นทีนี้มาดูรายจังหวัดค่ะคุณผู้ชม
จังหวัดที่ไม่พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อนะคะเมื่อวานนี้
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
จังหวัดที่ไม่ปรากฏว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อเลยก็คือเก้าจังหวัดด้วยกัน
เมื่อวานซืนยังสิบอยู่เลยนะคะตอนนี้เหลือเก้าจังหวัด
ได้แก่กำแพงเพชรชัยนาฏตราดพิจิตรสิงห์บุรีอ่างทองน่านบึงกาฬระนองค่ะ
อันนี้ไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเลยนะคะ
ส่วนจังหวัดที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยในช่วงรอบ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา
มีเก้าจังหวัดด้วยกันนั่นแปลว่าอะไร
จังหวัดนี้อาจจะสามารถผ่อนมาตรการลงได้ก่อนนะคะ
ก็ดูตามจำนวนผู้ป่วยไป
ประกอบด้วยจังหวัดจันทบุรี ลพบุรี อุทัยธานี เพชรบูรณ์ แพร่ สุโขทัย มหาสารคาม ยโสธร และร้อยเอ็ดค่ะ
ทีนี้มาดูจังหวัดที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
ประกอบด้วย สามสิบสอง จังหวัดด้วยกัน
เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะอ่า
ใครอยู่จังหวัดไหนอย่างไรสถานการณ์ในจังหวัดท่าน
ดูซิว่ามีแววไหมว่าจะได้มีการผ่อนคลายมาตรการบางอย่างก่อนหรือไม่
ก็ไปดูว่าตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ในจังหวัดท่านเนี่ย
ในรอบ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมากน้อยหรือไม่อย่างไร
แต่ที่แน่เจ็ดจังหวัดตอนนี้คือโซนสีแดง
มีอะไรบ้างกรุงเทพนนทบุรีชนบุรีภูเก็ตสมุทรปราการยาลาปัตตานี
น่าจะยังคงไว้ท้ายเลยนะคะมาตรการผ่อนปลนต่าง

เมื่อวานนี้นายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นี่ค่ะท่านได้โพสต์ข้อความน่าสนใจนะคะ
คือสิบปีที่แล้วปีปีไหนนะคะปีห้าสาม
คงเป็นไปไม่ได้เพราะระบาดไปทั่วโลก
ดังนั้นการใช้ตัวเลขให้โรคโควิด สิบเก้า เป็นศูนย์ภายใน สิบสี่ วันหรือ ยี่สิบแปด วัน
คงยาก แต่เราจะทำอย่างไรไม่ให้เกิดคลื่นลูกที่สอง
เพราะเราสามารถควบคุมคลื่นลูกแรกได้ดี
ได้ดีแปลว่าเราสามารถควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดได้
แล้วเห็นได้จากตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ระบบสาธารณสุขรองรับได้ดีและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
การลดการสูญเสียทั้งทางสุขภาพร่างกายจิตใจเศรษฐกิจและสังคม
เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมมือกันให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้
เพราะฉะนั้นส่งสัญญาณแบบนี้ก็คือต้องตระหนักให้ดีนั่นแหละว่า
การผ่อนคลายมาตรการบางอย่างต้องชั่งน้ำหนักให้ดี

น้ำหนักให้ดีไม่ฉะนั้นแล้วดูตัวอย่างสิงคโปร์และญี่ปุ่น

ระลอกสองนี้มาคลื่นใหญ่กว่าเดิมเลยนะคะ
สำหรับการระบาดนะคะร่วมมือกันตั้งแต่วันนี้ไป
เพื่อในอนาคตมันจะได้หายไปเลย
เราก็หวังว่าอย่างนั้นเนอะ ค่ะไม่อยากให้มีคลื่นที่สองเนาะ

ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา

ก็เห็นชอบพรบโอนงบประมาณของแต่ละกระทรวง
ก็คือหักจากแต่ละกระทรวงกระทรวงละนิดละหน่อยเนี่ยนะคะ
มารวมกันบอกว่าให้ได้หนึ่งแสนล้านบาทเอามาใช้ในกรณีจำเป็น
กรณีจำเป็นที่สุดมากเลยตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
ทีนี้หนึ่งกระทรวงนะคะที่หักออกไปเยอะเหมือนกันก็คือกระทรวงสาธารณสุข
หักไปทั้งหมด สามพันหกร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นสอง ข้อแบบนี้นะคะ
ที่หักไปก็คือจากงบทั่วไปของกระทรวง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
อีกหนึ่งงบที่หักไปคืองบของบัตรทองคนที่ถือบัตรทองอยู่ตอนนี้เลยบอกเป็นห่วงมากเลย
และหักของฉันไปเนี่ยตั้ง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท และหลังจากนี้ไปล่ะ
หลังจากโควิดมันหายไปแล้วเนี่ยเงินมันก็ลดลงของกองทุนบัตรทอง
ยังจะได้รับการบริการด้านสุขภาพที่ดีอยู่หรือเปล่า

นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข

หลังจากที่มีกลุ่มแพทย์และกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ

กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
เอาเฉพาะจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
รวมในงบกลางเพื่อเอามาแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า
จะทำให้กระทบต่อการรักษาของประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง
บอกว่ายืนยันเลยนะไม่ใช่เป็นการบอกอย่างเดียวนะ

ยืนยันว่าการตัดงบประมาณส่วนนี้
ไม่กระทบต่องบบริการของสปสชแน่นอน
ซึ่งสปสชยังคงให้บริการกับประชาชนอย่างเต็มที่
ถ้าและถ้าไม่พอนะ
สปสชบอกว่าสามารถทำเรื่องได้
ทำเรื่องเสนอของงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลเพิ่มเติมได้
ไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะใครที่ถือบัตรทองหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ
ส่วนงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขอีกหนึ่งก้อนที่ถูกหักไป
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเป็นงบคุรุพันธ์เป็นงบก่อสร้าง
หากไม่มีการใช้จ่ายส่วนนี้จะต้องส่งคืนสำนักงบประมาณอยู่แล้ว
เนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิดทำให้การเบิกจ่ายงบลงทุนสร้างตึก
ช่วงนี้มันไม่มีการก่อสร้างอะไรหรอก
เขาก็เลยบอกว่ามันน่าจะหักไปใช้ได้ก่อนนะคะ
นี่เป็นการยืนยันออกมานะคะจากประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
แต่ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะประเด็นนี้นะคะ
เพราะว่าจริงแล้วกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย